ประเด็นที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดยังคงมีต่อนะคะ
เหตุการณ์ต่อไปนี้มีคนตายถึงสองศพด้วยกัน
แล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
คือสามีของผู้ตายแล้วก็เพื่อนสนิทของผู้ตายเองนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ตำรวจสพนามนจังหวัดกาลสินได้รับแจ้งมานะคะ
ว่ามีคนถูกฆ่าตายที่บ้านหลังหนึ่งในตะบลนามนอำเภอนามน
ก็ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยสมาคมร่วมใจกาลสินกุศลสงเคราะห์
รวมถึงแพทย์เวรโรงพยาบาลนามนก็ไปพร้อมกันหมดเลยค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเลขที่หนึ่งแปดเจ็ดนะคะ
ไปบ้านแรกก่อนบ้านเลขที่หนึ่งแปดเจ็ดตรงนี้มีรายงานว่าคนถูกฆ่า

พอเข้าไปตรวจสอบเนี่ยพบร่างของนางสาวหยาดอรุณมาศสวิงวัย สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่ใต้เตียงนอนในห้องนอนค่ะ
มีผ้าห่มคลุมศพเอาไว้
สภาพเธอก็คือสวมเสื้อ ลายทับด้วยเสื้อแขนยาวสีดำ

สภาพศพที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำ
ศีรษะแตกจากการถูกกระแทกนะคะ
ส่วนบริเวณห้องโถงค่ะมีผ้าห่มสีเขียวกับสีชมพูเปื้อนเลือดกองอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ร่วมกันชนะสูตรสาเหตุเบื้องต้น
ตอนที่แม่ของนางสาวหยัดอรุณมาพบศพลูกสาวนะคะ

คิดเลยว่าอยู่จะต้องมาสูญเสียลูกสาวแบบนี้
เนี่ยค่ะโหคนเป็นแม่นะคะรับไม่ได้เลยจริงๆ
ซึ่งในการแจ้งข่าวครั้งนี้เนี่ยแจ้งมาสองหลัง
หลังแรกก็คือหลังที่มีผู้เสียชีวิตหมายเลข๑๘
หลังที่สองคือบ้านเลขที่หนึ่งสองสองได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสนะคะ

รอยเลือดเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ
คนเจ็บชื่อนายทองสุขถาวรจันทร์อายุสี่สิบหกปี
ถูกแทงนะคะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่สุดท้ายเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
สภาพศพนะคะนอกจากถูกแทงแล้วเนี่ย
ค้อนทุบศีรษะแล้วก็กันไกลเนี่ยแทงเข้าที่คอกับที่หน้าอกค่ะ
ผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกไม่ใช่คนอื่นไกลเลยจริง
นายอุดรสอนหนูน้อยอายุห้าสิบสองปี
สามีนางสาวหยาดอรุณผู้ตายที่บ้านหลังแรก
แล้วก็เป็นเพื่อนของนายทองสุกผู้ตายที่บ้านหลังที่สองด้วยนะคะ
ตำรวจก็จับตัวเขาได้ที่บ้านของเพื่อนนี่แหละ
สอบส่วนเบื้องต้นนายอุดรเนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
ร้อนตลอดเวลาแล้วก็นิสัยส่วนตัวคือขี้หึง
หึงหวงภรรยาอยู่แล้วชอบทะเลาะกัน
แล้วก็ลงไม้ลงมือกับภรรยาอยู่บ่อยครั้ง
นางเกษรสอนหนูน้อยแม่ของนายอุดรผู้ต้องหา
ก็พาตำรวจมาตรวจจุดเกิดเหตุ
ซึ่งบ้านหลังนั้นคือบ้านของเธอเอง
ก็บอกว่าลูกชายเสพยาตลอดเลย
แล้วก็หลอนตลอดเวลาชอบหึงหวง
แวงว่าภรรยาจะไปมีคนอื่น
ทะเลาะกันตบตีกันก็บ่อย
ก่อนหน้านี้เนี่ยเลิกกันไปแล้วแล้วก็หย่ากันไปแล้วรอบนึงด้วยนะ
แต่สุดท้ายก็ยังกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
สาเหตุแม่บอกว่ามันก็คงจะเสพยาอีกนั่นแหละ

คราวนี้ทั้งหลอนทั้งสติหลุดคุมอะไรไม่อยู่

ส่วนคนก่อเหตุก็ถูกตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็มีชาวบ้านจับกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ

ศพของนางสาวหยาดอรุณหรือว่าอ้อยเนี่ย
ตอนนี้ถูกนำไปชาปนกิจที่วัดศรีชมพูแล้วนะครับ
ไปถึงเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังทำพิธีชาปนกิจศพกันพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ก็เข้าสู่เชิงตะกอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

โดยเฉพาะแม่เนี่ยถึงกับเป็นลมนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือรูปของนางสาวหยาดอรุณนะฮะ
ชาวบ้านก็มาไว้อะไรกัน ได้คุยกับนายนัทธนัยสอนหนูน้อยลูกชายของนางสาวหยาดอรุณนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขามาที่บ้านย่าก่อน
ก็คือนางเกษรนะฮะ ที่เป็น แม่ของผู้ต้องหานะครับ
มาหาย่านะครับเพราะว่าญาติญาติมารวมตัวกันนะครับ
มีนายทองสุกหรือว่านายหวาเพื่อนพ่อก็มาที่บ้านย่าด้วย
จากนั้นพ่อก็มาที่บ้านย่าแล้วก็คุยอะไรกับในหวาอยู่
ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงในหวาเนี่ยพูดว่าไม่ต้องมายุ่ง
แล้วก็เดินขึ้นไปบนบ้านที่เป็นบ้านชั้นสองนะฮะ
ส่วนพ่อก็ตามขึ้นไป แล้วพ่อก็ไปชกในหวาแล้วใช้กันไกลแทง
ก่อนที่พ่อจะถูกตำรวจจับนะฮะ
นี่เขาเห็นเหตุการณ์ที่บ้านของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ พอพ่อถูกตำรวจจับไปเนี่ย
ญาติก็มาบอกกับเขาบอกว่าให้ไปบอกแม่ที่อยู่ที่บ้านด้วย
ให้เอาเสื้อผ้าไปให้พ่อที่โรงพักด้วย
เพราะว่าเขาเห็นกันแต่ตอนที่ผู้ต้องหาเนี่ยได้แทงในหวานะครับ
ทีนี้พอ ญาติญาติเนี่ยบอกว่าให้เขาไปบอกแม่ให้เอาเสื้อผ้าไปให้พ่อที่โรงพักด้วยเนี่ย
เขาก็ไปที่บ้านแม่ ไปถึงก็ไปเรียกหาแม่ไม่เจอแม่ครับ
ก็เข้าไปที่ห้องนอนพอเข้าไปในห้องนอนเห็นขาแม่อยู่ใต้เตียง
เขาก็เข้าไปจับขาแม่คิดว่าเออสงสัยแม่หลบพ่ออยู่มั้ง
เพราะพ่อเนี่ยชอบทำร้ายแม่เรื่องหึงหวงเวลามงเวลาเมาอะไรพวกนี้นะครับ
พอไปจับขาแม่ตอนนั้นแปลกใจมากเพราะขาแม่เย็นมาก
ก็เลยเข็นเตียงออก ก็พบว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นคิดเลยว่าคนที่ฆ่าแม่ต้องเป็นพ่อแน่เพราะแม่อยู่กับพ่อแค่สองคน
หลังจากนั้นเขาก็ไปหาพ่อที่โรงพัก แต่พ่อไม่ยอมบอกว่าทำไมถึงต้องฆ่าแม่
ฆ่าแม่เพราะอะไรนะแต่เมื่อเช้าก่อนที่พ่อจะก่อเหตุเนี่ย
พ่อเสพยาบ้าก่อนนะลูกชายบอกนะฮะ แล้วพ่อเนี่ยบอกกับลูกว่าขอเสพเป็นครั้งสุดท้ายนะ ค่ะ
นี่ฮะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่โกรธแค้นพ่อนะ
ที่มาฆ่าแม่คือยังไงพ่อก็คือพ่อ
ส่วนในหวาเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ
พ่อเนี่ยทะเลาะกับแม่แล้วพานไปหาเรื่องมากกว่า
เพราะพ่อกับในหวาเนี่ยความจริงเป็นเพื่อนสนิทกัน
ถ้ามีปัญหากันก็เคยทะเลาะกัน
เกี่ยวกับเรื่องการชนไก่
ก็ไม่ได้ทะเลาะรุนแรงอะไรนะแต่ยอมรับว่า
พ่อเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายแม่เกี่ยวกับเรื่องหึงหวง
เท้าแม่เย็นแล้วครับก็เลยแบบเอาเตียงขึ้น

รู้ครับว่าเป็นพ่อพ่อแม่อยู่กับพ่อสองคน
ก็เอาทำไมถึงมุ่งไปที่พ่อถึงแม้ว่าจะอยู่กับพ่อสองคนเมื่อเป็นผัวเป็นเมียกัน
พอเขาเคยทำครับ

หึงหวงนี่หึงหวงยังไงเอ่ย
กลัวแม่ไปมีกิ๊กหรือสามีใหม่ครับแต่แม่ไม่เคยทำ ใช่ครับ
เล่นไก่ชนแล้วก็เล่นมวยครับ กินเหล้าครับ แล้วก็ยาเสพติดด้วยครับ
ถ้าเมามาก็ลูกเมียก็ไม่คุยด้วยคุยด้วยไม่ใช่น้ำเสียงครับ
กลัวใช่ครับกลัวกลัวพ่อตี
ตอนตำรวจจับมาเขาก็คุยกับยายแล้วก็กับตาครับ
บอกว่าขอโทษอะไรประมาณนี้นะครับไม่โกรธเครื่องครับ

สงสารคนที่เหลืออยู่นะคะที่ต้องอยู่กับความทรงจำแบบนี้
หนึ่งในนั้นก็คือนางเกษรสอนหนูน้อยแม่ของนายอุดรผู้ต้องหาเนี่ยแหละค่ะ

อย่างที่บอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านของเธอ
เพราะฉะนั้นเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย
เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงโวยวายได้ยินเสียงดัง
เธอก็เลยเข้าไปในห้องหลังจากที่ลูกชายทำร้ายนายหวาแล้ว
สภาพที่เธอเห็นคือในหวาเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่เลยค่ะ
แล้วก็เห็นลูกชายกำลังจะผูกคอตาย
แม่รีบบอกเลยว่าลูกอย่าเพิ่งผูกคอตายลงมาเอาในหวาไปส่งโรงพยาบาลก่อนลูกก็เชื่อนะคะ ก็ลงมาไม่ผูกคอตายจริงๆแต่ไม่ได้ลงมาช่วยในหวาค่ะลงมาแล้วพูดกับแม่บอกอ้าวมันยังไม่ตายใช่ ครับ
แล้วก็พยายามจะเข้าไปทำร้ายในหวาซ้ำค่ะ
โอ้โหคนเป็นแม่นะใช้แรงเท่าที่เธอมีเนี่ย
ฉุดกระชากลากถูลูกชายไม่ให้เข้าไปหาในหวา

สุดท้ายเนี่ยลูกก็เข้าไปทำร้ายในหวาอีก

แล้วก็มีคนมาช่วยกันจับลูกชายแล้วก็เรียกตำรวจมาเอาตัวไป
ทีนี้มันมีจังหวะตอนที่ตำรวจจะเอาตัวลูกชาย

อุดรเข้ามากราบเท้าเธอ

ถ้าเกิดชาติหน้าขอเป็นแม่เป็นลูกกันอีกนะ

แต่ชาติหน้าเนี่ยลูกต้องทำตัวให้ดีกว่านี้นะ
แล้วนายอุดรก็เอาแต่ร้องเรียกแม่ตลอดเลยค่ะ
เป็นห่วงกู วันนี้ มันก็เลยลงมา มาเอาน้องไปโรงพยาบาลจากน้องผู้ใดไม่รู้จักมามันเจ็บนี่มาน้องไปโรงพยาบาลเอามาท่านได้ตายบ่ บ่ท่านได้ตายมันก็จะมาเฮ็ด

กอดเต้นคอเต้นหยังมันก็มื่นเนาะ

เราไม่กลัวเขาว่าเขาจะเอาแทงเราเหมือนกันครับ

มันก็สิเขาก็ย่านเนอะ

มาซอยคนนี้
บอกนั่นไม่ใช่แววตาของลูกแม่ที่แม่รู้จัก

เสพยาบ้ากินเหล้ากินหมากแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกแม่เคยมีอาการหลอนว่าจะมีคนมาฆ่าเลยต้องเอากระดิ่งวัว
แขวนไว้บนบ้านจะได้ได้ยินเสียงว่าใครที่จะมาฆ่าครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นแม่บอกแม่เสียใจมากนะเพราะแม่ต้องเสียทั้งลูกสะพ้าย
ลูกชายแม่ก็ต้องติดคุกแต่แม่จะทำอะไรได้อะ
เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วแม่ก็ทำได้แค่ทำใจ
ซึ่งศพของ ภรรยานะคะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติหรือที่เขาบอกว่า
เป็นการตายโหงแบบนั้นคือถูกทำให้ตายนะคะ

หลังจากที่เสียชีวิตก็เลยมีการชาปนกิจไปแล้วเรียบร้อย
ครับท่านผู้ชมครับนายอุดรผู้ต้องหาเนี่ย
ตำรวจสอบปากคำอยู่ที่โรงพักวันนี้นะครับ
ซึ่งนายอุดรเนี่ยได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ลงมือนะฮะ

อ้างว่าทำไปเพราะว่ารักแล้วก็หึงหวงภรรยามากนะครับ
อุดรอ้างว่าก่อนที่จะก่อเหตุ
เขาไปคุยกับภรรยาเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวงเนี่ย
ว่าเออถ้าเกิดว่ารักชอบกับเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าในหวาเนี่ย
ก็ให้ไปอยู่กินกับนายหวาซะ
แต่ว่าภรรยาก็ไม่ยอมไปนะครับ
ตอนนั้นก็เลยโมโหก็เลยบีบคอแล้วเอาหัวโขกที่พื้น

จนทำให้ภรรยาเสียชีวิตนะฮะ

พอภรรยาเสียชีวิตแล้วเขาก็ออกมาหาในหวานะ
มาหาที่บ้านแม่ซึ่งตอนนั้นกำลังเตรียมอาหารการกินกันอยู่
ฉลองปีใหม่ในหวาก็มาด้วยนะครับ

ในหวาก็มานะเขาก็ไปคุยด้วยนะครับ
แล้วก็เรียกในหวาเนี่ยไปพูดคุยกันสองคน
นายอุดรอ้างนะฮะอ้างว่าในหวาเนี่ย
บอกว่าชอบภรรยาเขา
เขาก็เลยหึงหวงแล้วก็ไม่พอใจ
ก็เลยชกแล้วก็ใช้กันไกลเนี่ยแทงเข้าที่คอกับหน้าอก
แล้วใช้ค้อนปอนเนี่ยทุบไปที่หลังสองครั้ง
จนกระทั่งในหวาเนี่ยล้มลงซึ่งเขาก็คิดว่าคงเสียชีวิตแล้วล่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะหนีไปเพื่อผูกคอตาย

ใช้หัวโขกกับพื้นโขกกับเตียงจนเมียเสียชีวิต
แล้วก็มาทำร้ายเพื่อนจนเสียชีวิตอีก
แต่ว่าก็ถูกตำรวจจับได้ก่อนนะครับ
นายอุดรอ้างว่าที่ผ่านมาในหวาเนี่ย
เคยมาบอกว่าชอบภรรยาเขาหลายครั้งแล้ว
ซึ่งเขาคิดว่าคำแบบนี้มันไม่ควรพูด
คิดดูซิว่าเพื่อนรักกันเนี่ยมาบอกว่าชอบเมียตัวเองเนี่ย

ต่อให้พูดเล่นเนี่ยเขาคิดว่าในหวาเนี่ย

แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายทั้งสองคนด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้วในตอนนี้